ถามหานะคะคุณณัฐวุฒิใสเกลือหายไปไหน
เพราะคุณจาตุรนก็ยังออกมาแสดงความคิดเห็น
ว่านี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแม้แต่จะคิด
ปรากฏว่าคุณนัทธวุฒิสายเกลือ
บอกยังอยู่เป็นนัทธวุฒิคนเสื้อแดงเหมือนที่เคยเป็น
นี่ค่ะผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย
หรืออดีตผู้ช่วยหาเสียงพักเพื่อไทยโพสต์แล้วนะคะทั้งเอ่อ
ทั้งสื่อมวลชนนะคะแล้วก็มวลชนส่วนหนึ่งตามหาตัวผม
ผมยังอยู่ครับเป็นนัทธวุฒิสายเกลือคนเสื้อแดงเหมือนที่เคยเป็น
เชื่อว่าหัวใจพักเพื่อไทยกำลังพยายามอย่างที่สุด
ที่จะฝากกับดักอำนาจตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย
ใครลองมาทำจะรู้ว่าเรื่องมันโคตรยาก
คุณนัทธวุฒิบอกอย่างนั้นนะคะทุกเงื่อนไขไม่ใช่จะผ่านไปได้ง่าย
สวกับพรรคการเมืองอีกฝ่ายตั้งแง่
เพื่อนเราในแปดพักก็ยังมีเรื่องที่ยังยอมไม่ได้
หลังเลือกตั้งเสร็จผมได้ออกเดินคุยกับสวที่รู้จักหาเสียงให้พิธา
เรื่องแบบนี้คุณนัทธวุฒิบอกว่านักเลงเขาไม่ต้องพูดกัน
แต่บางทีก็อยากบอกว่าคนเพื่อไทยหัวใจมันมี
ก็คือต้องหาเสียงเพิ่มไม่เปลี่ยนวิธีทำจะหาผลลัพธ์ที่ต่างไปจากเดิมยังไง
สถานการณ์มันซับซ้อน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงเต็มทุกโหวตไม่เคยบิดพริ้ว
ถ้ารวมเสียงสวได้พิธาเป็นนายกไปตั้งแต่รอบแรก
แต่โลกของความจริงเป็นอย่างที่เห็น
คุณนัทธวุฒิเนี่ยยังบอกอีกนะคะว่าเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่ถูกกระทำมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
จะผิดถูกยังไงเราก็สู้ของเรามาจนวันนี้
ยืนยันว่าถ้ารัฐบาลประชาธิปไตยจะตั้งได้เพื่อไทยนี่แหละจะเป็นคนทำให้สำเร็จ
ถ้าเพื่อไทยทำไม่ได้ก็ไม่มีพักไหนทำได้แล้ว
หลายคนถามผมว่าทำไมยังไม่ออกจากพัก
คุณนัทธวุฒิบอกว่าผมยังอยู่ครับที่นี่บ้านผมผมจะยืนอยู่ที่นี่
กับพี่ผมน้องผมที่เคียงข้างล้มลุกคลุกคลานกันมา
ถ้าถึงวันที่ไม่ใช่ไม่ต้องถามหรือตามหาผมจะพูดออกมาเอง
โพสต์แล้วโพสต์ยาว โพสต์อยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ครับ ฮะ
หลายคนก็ถามหาโพสต์ทีเดียวโพสต์ยาวเลยนะคะครับ